แล้วนอกจากนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมการแข่งขัน

วอร์มเสียง ถ้าใครคิดว่าตัวเองเนี่ยเสียงดี วอร์มทำไม
เดี๋ยวจะพาไปดูการแข่งขันนี้เขาใช้เสียงเป็นการแข่งขัน
นี่ไม่ใช่การแข่งขันร้องพรงร้องเพลงอะไรหรอก
แต่มันคือการแข่งไก่ขัน
แข่งขันไก่ขันแข่งขันไก่แข่งไก่ขัน
แข่งอะไรก็แข่งไปแต่ว่าไก่มันขัน

ล้อเล่นนะคะนี่คือบรรยากาศการแข่งขันไก่ตั้งไก่ต่อ
ที่บริเวณสนามเทียนวิหารฟาร์มตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นายประพันธ์เทียนวิหารนายกเทศมนตรีตำบลแม่กาอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
เขาจัดการแข่งขันประกวดไก่ตั้งไก่ต่อขึ้นมาแบบนี้
โดยมีบรรดานนักเลงไก่ทั้งในและนอกจังหวัดของภาคเหนือ
ก็นำไก่ตั้งไก่ต่อมาร่วมประกวดกันเป็นจำนวนมากเลย

สำหรับการประกวดไก่ตั้งไก่ต่อในครั้งนี้นะคะ

เขาก็จะนำไก่ของตัวเองเนี่ยใส่กรงใส่กระเป๋าสะพายหิ้วมาเหมือนสุนัขเลยนะคะ
เพื่อจะเอาเข้ามาประกวดแข่งขันไก่ตั้งไก่ต่อ
สำหรับการแข่งขันไก่ตั้งไก่ต่อนะคะ
เขาจะใช้ขอนไม้คุณให้ไก่ไปเกาะไปจับอยู่
นึกออกไหมแล้วก็จะให้ไก่ขัน
เนี่ยคุณดูคุณดูเห็นไหมเขาจะมีขอนไม้เล็กแบบนี้
ให้ไก่ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วก็เกาะไว้แล้วก็แข่งกันขัน
โดยการแข่งขันเนี่ยนะจะมีกรรมการตั้งเวลาไว้สองนาที
ตัวไหนขันได้มากครั้งในเวลาสองนาที
จะเป็นผู้ชนะได้รับถ้วยรางวัลแล้วก็เงินรางวัลกลับบ้านไปเลย
ผมว่านะไอ้ไก่ขันน่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนเชียร์นี่สิ
ถูกต้องไก่เนี่ยเขาก็ขันไปตามหน้าที่ของเขาสองนาทีก็ว่ากันไป
สำหรับบรรยากาศการแข่งขันนี้เจ้าของไก่แล้วก็กองเชียร์เนี่ย
เสียงดังกว่าไก่อีก
ส่งเสียงเชียร์ทั้งปรบมือตีอกตีขาชกลมเลียนเสียงไก่อะไรต่างเยอะแยะมากมายนะ
เพื่อให้ไก่ของตัวเองขันทำทุกวิถีทางคุณ
ก็สร้างความสนุกสนานท่ามกลางเสียงเชียร์ไปทั่วบริเวณสนามการแข่งขันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าสร้างความสนุกสนานให้กับพี่น้องที่นำไก่ของตัวเองมาแข่งขันนะคะ
ก็เป็นการอนุรักษ์การแข่งขันไก่ตั้งไก่ตอบเป็นประเพณีที่เขาแบบจัดแข่งขันกันมาในชุมชนอะไรแบบนี้
จริงก็มีหลากหลายจังหวัดที่มีการแข่งขันแบบนี้นะเกิดขึ้น
แต่เนี่ยจัดขึ้นที่จังหวัดพยาวคือเขาจะมีวิธีการเรียกให้ไก่เนี่ยขันแบบฉบับจะไม่เหมือนกัน
บางคนเขาก็จะตีปีกให้แบบเหมือนแบบเสียงไก่อันนี้ฉันก็ทำแล้วแต่ว่ามันไม่ดัง
หรือว่าบางคนก็ตีอกใช่ไหมคุณเหมือนเหมือน
พาต้าเลยเหรอรู้หมดเลยว่าอายุเท่าไหร่
แต่ว่าอันนี้เขาจะมีวิธีการบางคนเขาก็เรียนเสียงไก่

แข่งกับไก่ อารมณ์คล้ายแบบนี้
คุณผู้ชมครับนี่แหละเป็นอีกหนึ่งการแข่งขัน

ในชุมชนน่ารักที่เขายังคงอนุรักษ์